ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะพานพระรามสี่
คันหนึ่งนะฮะเสียหลักหลุดโค้งแล้วไปชนขอบ
ราวสะพาน คนขี่เนี่ยกระเด็นตกลงมาข้างล่าง
เสียชีวิตนะครับ ตรงนี้ครับด้านล่างตรงนี้นะฮะ สะพานพระรามสี่
ถนนแจ้งวัฒนะขาออกมุ่งหน้าถนนชัยพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายคมสรรซุ้นกลางอายุสี่สิบปีนะครับ
จุดที่ตกลงมาเนี่ยเป็นถนนด้านหน้าเมเจอร์ปากเกร็ดนะฮะ
สภาพก็แขนขาหักหมดนะฮะศีรษะนี่ก็แตกนะครับ
ข้างหลังสะพายเป้สีดำอยู่ใบหนึ่ง
ข้างตัวมีพวกเอกสารพวกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้

ส่วนจุดด้านบนนะครับ
ที่เป็นสะพานพระรามสี่ตรงนี้ฮะ

ร่องรอยก็มีลักษณะคือเฉียวชนอยู่ที่ขอบราวสะพาน

ที่เป็นรอยครูดเฉียวชนแล้วข้างล่างเนี่ยโอ้โห ตกลงไปข้างล่างเลย
รอยครูดไปเนี่ยยาวสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร นี่ฮะ เขาโชคร้ายมากนะครับ
ตอนที่ครูดเสียหลักหลุดโค้งแล้วก็ชนกับราวสะพานเนี่ย
ตัวเขาตกลงไปเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง
คนขี่จักรยานยนต์รับจ้างอยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดีนะครับ
บอกว่าวันนี้เนี่ยนั่งรอผู้โดยสารอยู่นะครับได้ยินเสียงดังโครม
ที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าทีแรกเนี่ยคิดว่ารถชนกันนะครับ
สักพักนึงไอ้เสียงดังโครมก็มีชิ้นส่วนตัวถังรถจักรยานยนต์ส่วนหนึ่ง
มันลอยตกลงมา แล้วก็ตามลงมาด้วยร่างคนครับ
ที่ตกกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิต
สอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อให้ชัดเจนว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
จากการเสียหลักหลุดโค้งหรือว่า
ไปมีรถคันอื่นมาเฉียวมาชนทำให้เสียหลักก่อนหรือไม่อย่างไรนะครับ